คำถามของผมนะครับหนึ่งกิโลเมตรมีกี่มิลลิเมตรครับ
ตอบแล้วว่าข้อสี่คือหนึ่งล้านมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตร

เฉลยนะครับ หนึ่งกิโลเมตรมีหนึ่งล้านมิลลิเมตรครับ
เพราะฉะนั้นยังอยู่ต่อกับเรา

แต่พี่ป๋องรับไปก่อนหนึ่งดวงดาวอ๋อมา ครับผม

งั้นเรามาดูก่อนว่าจะเจอเจอใครบ้างนะครับ

น้ำผึ้ง เออ ครับ

ชื่อน้ำผึ้งนะคะ ตอนนี้อยู่ที่แพลทินัมนะคะ

บอกแค่นี้

ค่ะ

เดี๋ยว ก็ หนึ่ง แพลตินัมก็ ไม่ค่อยจะได้ ไป นี่ เราเราตรง นี้เรา
ชาวต่างชาติอีกเอาใครมาช่วยดี

มีมาแล้วเนาะครบแล้วเนาะ สาม ไปแล้ว

พี่เชอรี่มาช่วยน้องหน่อยเร็วมา

เขาเลือกน้ำผึ้ง เขาเลือกแล้วล่ะ
ตายเหมือนกันนี่ คนใต้เหมือนกัน เออนะมันได้ กันได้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

เออ

เวียนนานะฮะตอบแล้วนะครับว่าเวียนนา

ถึงจะมีโอกาสเข้าไปลุ้นกันต่อนะครับ
จะต้องเป็นเวียนนาเท่านั้นนะครับ
ใช่เวียนนาหรือไม่

เวียนนาค่ะ อยากไปเที่ยวมากเลย

ส่วนวอร์ซอคือโปแลนด์ โอเค

ขอบคุณเชอรี่ด้วย
เราเสี่ยงทายแล้วจะเริ่มที่น้องแก้มยุ้ย

ใครผิดตกรอบเลยทันทีนะครับ
พร้อมแล้วเราจะเริ่มกันที่แก้มยุ้ยนะครับ

เกาะตะปูอยู่จังหวัดอะไร

ไม่ได้มีความรู้

นั่นหมายความว่าแก้มยุ้ยตอนนี้ตกรอบแล้วนะครับ
เหลือโอมกับเมเปิลนะครับ

เกาะไผ่อยู่จังหวัดอะไร

หรือประจวบคีรีขันธ์

น่านหรือเชียงราย
น่านค่ะ ผิดครับเชียงรายครับเพราะฉะนั้น ดอยลังกาน้อย ชื่อนี้มา เลย

อยู่ดีก็เข้ารอบไปเฉยเลย

ว่าจะเลือกพี่ป๋องนะฮะ
พี่จ๊ะจ๋าหรือว่าพี่เชอรี่

พี่เชื่อป้าเชื่อป้า ป้าจ๋าพอ